คุณผู้ชมคะตำรวจภูทรเมืองตรังจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
หลังจากก่อเหตุเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วก็หนีไป
จับได้ก็นำตัวมาทำแผนคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายชาวลาว
ก่อเหตุใช้มีดแทงเพื่อนร่วมงานถึงห้าแผล
เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตนะคะพอจับได้นำตัวมาทำแผน
เขาก็รับสารภาพว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาแค้นเพื่อนร่วมงานคนนี้
เพื่อนร่วมงานคนนี้เนี่ยชอบไปแอบดูลูกสาวของเขาอาบน้ำ
แล้วลูกสาวเขาอายุแค่แปดขวบแล้วก็ไม่ได้แอบดูครั้งเดียว
ดูอยู่แบบนี้บ่อยจนวันเกิดเหตุเนี่ยก็ดื่มเหล้าย้อมใจให้เมา
แล้วก็ไปดักซุ่มแล้วก็ใช้มีดแทงเลยเนี่ยค่ะตำรวจ
ภูธรเมืองตรังควบคุมตัวผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายชนคลองเตียวอายุสามสิบแปดสัญชาติลาวนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่านายชนคนนี้เป็นคนลงมือฆ่านายทรชาวหนองบัวลำพูอายุประมาณห้าสิบปี
ที่ทำงานรับจ้างทำซุ้มไม้ไผ่ในอำเภอเมืองตรัง
ในชนเนี่ยใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าไปที่หน้าอกลำตัวของในทอนห้าแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จในชนก็หลบหนีไปจนสุดท้ายตำรวจจับตัวมาได้
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสภ.เมืองตรังบอกว่า
ตัวผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เนื่องจากว่าผู้ตายไปแอบดูลูกสาวอายุแปดขวบอาบน้ำหลายครั้งแล้ว
โกรธแค้นมากก่อนลงมือเนี่ยดื่มเบียย้อมใจไปห้าขวด
แล้วก็ไปดักแทงในทอนจนเสียชีวิต
ที่บริเวณพื้นที่สร้างซุ้มไม้ไผ่ค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปกบดานที่บ้านเพื่อน
ตำรวจตามจับตัวมาได้
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ตำรวจบอกว่าทั้งตัวผู้ตายกับผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ที่ที่พักชั่วคราว

พอเลิกงานก็นั่งดื่มสุรากันเป็นประจำค่ะ
วันเกิดเหตุก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมคือนั่งดื่มสุรากันอยู่
ผู้ตายเนี่ยไปนั่งดื่มสุราอยู่ที่ร้านหลังจุดเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาก็มาดื่มเบียร์อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุหลังจากนั้นก็เลยมี
การแทงกันขึ้นนะคะแล้วก็ในทอนก็เสียชีวิตก่อนเสียชีวิตเนี่ยในทอนได้ร้องขอความ
ช่วยเหลือด้วยนะแล้วก็บอกเลยว่าในชนเป็นคนทำหลังจากนั้นก็ได้มีการสอบพยาน
แล้วก็นำกล้องวงจรปิดมาดูนะคะตามจับตัวได้
แล้วก็นำมาสอบสวนดำเนินคดีได้แบบรวดเร็วค่ะ